วันนี้นะครับอยู่กับโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับ ครับ
ก่อนอื่นเลยพี่ซิโก้มีอะไรอยากจะบอกกับแฟนๆไหมอยาก
แฟนๆอยากรู้ข้อสงสัยอะไร อยากจะร่วม ถาม ก็ วัน
วันที่ สามสิบเอ็ดนะครับ พอดีประกาศยุติการเป็นโค้ชได้ ครับ
เพื่อที่จะ เขาเรียกว่าให้ให้ให้ ให้สมาคมเนี่ยนะครับได้เดินต่อ
เราคิดว่าเราเราประเมินแล้วว่า เราถ้าเรายังคิดว่าตัวเองเป็นตัวปัญหา นะว่า
ก็ก็ก็คือคือต้องขอโทษนะครับที่ไม่สามารถอย่างแรกอะคือ
ไม่สามารถที่จะพาทีมชาติไทยไปบอลโลกได้
แต่ก่อนอันนี้พี่โก้ก็คิดว่ามันยังเร็วเกินไป

เพราะเด็กของเรากำลังเขาเรียกว่าบ่ม
เพาะบ่มประสบการณ์อยู่ นะครับซึ่ง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย
เด็กของเราก็จะมีพัฒนาการขึ้นเรื่อยๆ
แต่เท่ามาฟังดูแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยความต้องการ มันสูงเกินไป
พอสูงเกินไปปุ๊บเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่ามันเดินต่อยากแล้ว ครับ
พอเดินต่อยากไปปุ๊บเนี่ยก็เลยคิดว่า น่าจะเปิดทางให้กับคนอื่นนะครับ อืมนะครับ
วินาทีนั้นคือคือตัดสินใจแน่วแน่แล้วใช่ไหมครับว่า
คือจริงๆไม่ได้ ไม่มีในความคิดเลยที่จะลาออก
เพราะอะไรเพราะรับปากน้องๆไว้แล้วว่า เราจะต้องไปให้ให้จบบอลโลกนะ ครับ ครับ
คือห่วงน้องๆว่าจะไปต่อยังไงแค่นั้นเองนะครับ
แต่มานั่งคิดทบทวนแล้วว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยถูกต้องแล้วไม่ผิดแล้วนะครับ
ความกดดันที่อาจจะถาโถมพี่โก้เข้ามาในช่วง ก่อนหน้านั้นครับ
คือจริงๆแล้วเริ่มมาตั้งแต่ตอนไหนครับพี่โก้
จริงๆจริงๆไม่ได้กดดันเลย เพราะว่าทำทีมชาติเนี่ยเรามีความรู้สึกว่า
วันนี้เนี่ย มันไม่ได้ชนะตลอดเวลา มันมีแพ้มีเสมอครับ ครับ
แต่ในความที่พี่โก้ประเมินด้วยตนเองก็คือเราชนะ ตลอด ครับ
เพราะอะไรเพราะว่าชนะอะไรก็คือวันนี้เราชนะตรงที่แบบว่าเด็กชนะใจ
ชนะใจแฟนบอล ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาคนดู สองร้อย คน
เด็กที่มาไม่มีใครเป็นตัวจริงมาเลยน้อยมาก แล้วก็เป็นตัวสำรองซะมากกว่า
ค่อยๆเพาะบ่มมานะเล่นซีเกม ซูซูกิคัพเอเชียนเกม
ค่อยๆเพาะมาเรื่อยๆจากที่เป็นนักเตะโนเนมกลายเป็นดาราดัง
จริยธรรมนักกีฬา นักเตะมีน้ำใจนักกีฬา เล่นฟุตบอลอย่างเดียว
ไม่เล่นหยาบ มีความรักสมัครสมานสามัคคี
ครับ ครับ สิ่งเหล่านี้เราชนะหมดเลย นะแต่วันนี้เนี่ยฟุตบอลเนี่ย แฟนบอลไม่ได้คิดเหมือนเรา
หรือคนอื่นไม่ได้คิดเหมือนเรา ผู้บริหารไม่ได้คิดเหมือนเรา
คิดผลอย่างเดียว โดยที่ไม่มีการประเมิน แล้วเราก็มานั่งดูว่า ครับ
คนที่จะประเมินเราก็คือสมาคมก็คือ สภากรรมการท่านนายกเอง
ถ้าเราประเมินแล้วเนี่ยถ้า เราคิดว่าเราไม่ประสบผลสำเร็จเนี่ย
เราคงไปต่อด้วยกันไม่ได้แล้ว เพราะอะไรเพราะว่าวันนี้เนี่ย ครับ
ญี่ปุ่นด้วย ซึ่งหลายๆคนก็พัฒนาการดี เราก็เลยคิดว่าวันนี้เนี่ย ครับ
ไม่กลัวเวทีเอเชีย จากเดิมที่เราต้องการที่จะก้าวข้ามในอาเซียน
หมายความว่าวันนี้เนี่ยเราจะเป็นแชมป์อะไรก็แล้วแต่แชมป์ในอาเซียนต้องเก็บให้หมด ครับ
ซึ่งเราก็กับเราคือพี่โก้มีเป้าหมาย ในแต่ละครั้งในแต่ละปีเนี่ยเราต้องการเป็นแชมป์อะไรบ้าง
แล้วเพียงแต่ว่าต้องการกลับมาอยู่ที่จุดเดิมก่อน นะเพราะเราได้แชมป์มาตอนมีผู้เล่นเนี่ย ครับ
ก็สี่สมัยกับน้องๆรวมอีกสี่สมัยแปดสมัย มันก็เลยมีความรู้สึกว่ามันต้องกลับมา ครับ ครับ อื
แต่ฟุตบอลโลกรอบ สิบสอง ทีมเอเชียเนี่ย มันไม่มีใครเคยเล่น มันไม่เคยใครผ่านเข้ามาครับ
ไป๑๔ปีผ่านไป๑๔ปีแล้วพี่ก็พยายามบอกว่าซูนาเมนต์นี้ใหญ่นะแต่เราเข้าไปให้มันสม่ำเสมอก่อน
ปีหนึ่งจะไปรัสเซียอยากไปไหมอยากไปเขา อยากไปไหม ทุกคนอยากไปแฟน บอลอยากไปแล้ว โค้ชไม่อยากไปเหรอ ครับอยากไปครับ ครับใช่ครับ
นายกยิ่งอยากไปใหญ่ ฉะนั้นทุกคนอยากไปหมด แต่วันนี้เนี่ยลืม ทุกคนลืม ลืมว่าตัวเองเป็นใคร ครับ
พอลืมคำว่าตัวเองเป็นใครปุ๊บเนี่ยทำให้ไม่ฟังใครเลย อยากจะด่าอยากจะว่าใครอยากจะมาด่านัก เตะ ครับ อืม
อยากจะว่า โค้ชไม่มีปัญหาพี่โก้ไม่มีปัญหาเพราะอะไร เพราะว่าพี่โก้ไม่ฟังอยู่แล้วนะไม่ฟังโซเชียลอยู่แล้วครับ ครับครับ
เพราะอะไร เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราทำงานทุกวันกับเด็ก เราทำทุกวันกับเด็ก ไม่ใช่แค่ช่วงเก็บตัว ครับครับ
เราต้องไปหา นักบอลเราต้องไปคุยกับ ผู้บริหารของสโมสรขอเด็กเข้ามาเล่น
แต่ก่อนเนี่ยนะกว่านักบอลจะมาเล่นทีมชาติไม่มีใครอยากมานะ เพราะอะไรเพราะว่ามาแล้วกลัวโดนด่า ครับ ใช่ครับ
แล้วมีเงินเดือนรายได้สูงแล้วไม่อยากเล่นหรอกเพราะอะไรเพราะว่ามีเงินใช้แล้ว นั่นน่ะสิ
แต่วันนี้ เนี่ยนักบอลของเราเนี่ยมีความรักสมัครสมานกัน นั่งทานข้าวด้วยกันได้ นะครับ ครับ
แต่วันนี้เนี่ย คนรอบข้างคนอื่นๆมองเป็นความพ่ายแพ้ พี่ก็เลยรับไม่ได้
ครับ ครับ อืม อืม นะครับ รับไม่ได้ตรงความรู้สึกตัวนะ ก็เลยคิดว่าไม่เอาดีกว่าไป ต่อไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย ถ้าถ้าถ้าเรา
ถ้าเราจะไปบอลโลกเนี่ยมันต้องไปด้วยกันทั้งหมด นะอย่าอย่าให้โค้ชกับนักบอลไปกัน เพียงลำพัง ครับ ครับ
เวลาเราจะไปบอลโลกเราต้องไปทั้งประเทศ เวลาล้มเราต้องค่อยค่อยดึงหลอมกลับมา ครับ

ก็เลย ทำให้ตัดสินใจที่ จะ ออกมาแค่นั้นเอง ใช่ ใช่ใช่
มีคำถามอยากที่จะถามโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองก็สามารถถาม ทำได้
ออกแล้วณตอนนั้นก็คือต้อง ยอมบอกตรงๆว่าวันวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยยังพูดอะไรกับพวกเราไม่ได้ครับ
คงจะไม่เหมาะแต่วันนี้เราพูดเพื่อที่จะให้ทุกคนรู้ว่าทำไม
เหตุผลเพราะอะไร นะครับจริงๆอยากให้ให้ถามมานะครับต้องต้องต้องคือ ต้องขอบคุณด้วยทุกๆคน ครับ
ที่ พอรู้ว่าพี่โก้จะลาออกเนี่ยส่งกำลังใจมาเพียบเลยครับครับ
จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ได้มี ความคิด จริงๆไม่ ได้มีความ คิดที่จะลาออกนะจริงๆเยอะมากจริงกำลังใจ ครับ
นะครับแล้วก็มาเป็นโค้ชอีกห้าปีก็ยี่สิบปี ครั
ไม่มีความความคิดเลยไม่มีในหัวเลย แต่เราเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้น ครับ อื
ครับก็คือมั่นใจในการตัดสินใจของ พี่โก้ในครั้งนี้ แล้ว ใน ครับ ใช่ ใช่ใช่
อยากจะให้พี่โก้เช่นเปลี่ยนตัวเอาตัวนู้นตัวนี้ลงบ้าง พี่
พี่พี่พี่พี่ฟังวิเคราะห์ ครับ
ที่จัดวางให้พี่โก้เล่น สี่ สี่ สอง สี่สอง สาม หนึ่ง สี่ สามครับ

อยากได้นักเตะคนนี้เล่นเซนเตอร์อยากได้นักเตะคนนี้เล่นแบ็ค
อุ้ยทุกอย่างไปหมดเป็นหมื่นเป็นหมื่นคอมเมนต์ ครับ
พี่โก้โชคดีนะที่เดินทางมาถึง ห้า ปี ครับ

ไม่ได้มานั่งคุยกันแล้ววันนี้ นะ
ครับ คราวนี้ถามถามไปถึงจุดจุดของความสำเร็จของพี่โก้

เราก็ได้พิสูจน์ผลงานให้เห็นแล้วแหละว่า

พี่โก้มองว่าตอนนี้เนี่ยมันก้าวไปในก้าวขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแล้วหรือยัง

เดี๋ยวดูเดือนเดือนเมษเดือนสิงหาเนี่ยเดี๋ยวดู มันไม่ได้ง่าย ครับ
แต่เด็กทุกคนรวมใจกันสู้

เราต้องดูความยากง่ายของเกม

ถามว่าวันนี้เด็กของเราสู้แล้วถอดใจไหม

ครับ ครับ แต่ก่อนเรากลัวนะ กลัวยักษ์ใหญ่ในมหาอำนาจในเอเชีย
วันนี้เรามาดูที่ว่า สิบสอง ทีมเอเชียเนี่ยนะครับ
เราเจอใคร เขาเคยไปบอลโลกมากี่ครั้ง อืม
มาตรฐานเขาเป็นยังไงเขาลงทุนขนาดไหนที่จะไปบอลโลก
เราลงทุนอะไรหรือยัง วันนี้เรายังไม่ลงทุนอะไรนะ อืม
ครับ เพราะอะไรเพราะเด็กชุดนี้เนี่ยอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวของยุคเก่า
นะในสมัยของคุณวรวีนะครับ
ฉะนั้นเด็กชุดนี้เรายังไม่สร้างนะ วันนี้เนี่ยเรากินบุญเก่าอยู่ ครับ
ครับ แต่สิ่งที่พี่โก้บอกท่านนายกตลอดเวลาว่าเราต้องรีบสร้างเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมา
วันนี้ท่านนายกก็กำลังเริ่มทำแต่วันนี้พี่เห็นว่าวันนี้เนี่ย
พี่ก็บอกท่านนายกว่าท่านนายกไม่ต้องสนใจ
เดี๋ยวทีมชุดใหญ่เนี่ยผมช่วยดูให้
พอผมลากกระแสไปให้ลากศรัทธาไปให้นะ
เพราะว่าเดี๋ยวปี สองพันสิบเก้า ไม่ต้องทำอะไรก็ได้เล่นเอเชียนคัพแล้ว
ตอนนี้สมาคมไม่ต้องทำอะไรก็ได้เล่นเอเชียนคัพแล้ว

แต่สิ่งที่คุณจะทำล่ะ หลังจากนี้คืออะไร
แต่พี่ก็มานั่งดูแล้วว่าวันนี้สิ่งที่คุณจะทำพี่ยังไม่เห็น
เพราะว่าพี่นั่งคุยกับพี่เฮงก่อนกลับมาจาก ญี่ปุ่น ครับ
ก็ตอนนี้เรามีบริษัทเอโคโนเข้ามาดูแลบริษัทเยาวชน
ครับ แต่วันนี้พี่เทงมาทำเทคนิค แสดงว่าเป็นเสือกระดาษ

เพราะว่าไม่ได้มีอำนาจในการทำอะไรเลยในวงการในในในเยาวชน
ครับ อืมนะครับก็มาซึ่งการตัดสินใจในครั้งนี้ ใช่

คือ อนาคตวันนี้เหรอ ชาติแล้ว ครับ
หลังจากนี้จะ ดูแล ภรรยาหรือว่าดูแล ลูก ก่อนแล้วก็ไม่ได้เตรียมไว้ไม่ได้ เตรียมไว้
ดูแลภรรยาดูแลลูกต้องต้องทำ อยู่แล้วอันนั้นงานหลักต้องทำอยู่แล้ว
หลัก ครับ ครับ อืมก็คือ ใช่ไหมแต่อย่าง อื่นเนี่ยยังยังไม่มี plan เลยเพราะอะไรเพราะไม่คิดว่าตัวเองจะลาออก
ก็คือพอมาเป็นความรู้สึกในวันนั้นแล้วก็ตัดสินใจลาออก นะครับ ใช่ใช่ แต่
แต่มีความรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยยังมีความฝันอยู่ว่าครับ
อยากจะเห็นบอลไทยเป็นบอลโลกนะ ก็ ครับ อืม
ก็คิดว่าคงไม่ได้ทิ้งวงการไปไหนละเพียงแต่ว่าจะทำบทบาทอะไร
แล้วจะขับเคลื่อนยังไงแค่นั้นเอง นะเราเรายังมีความว่าในแปดปีเนี้ย ครับ
เราก็ต้องสร้างไว้เหมือนกัน เหลือสิบสองปีข้างหน้าเนี่ย ครับ
วันนี้เรามีความว่าสี่ปีเนี่ยอาจจะเร็วไป
สี่ปียังเร็วไปเพราะอะไรแต่ไม่แน่เพราะอะไรเพราะเด็กชุดนี้เนี่ยที่ที่เล่นในชุดนี้นะ
อายุยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเอง อีกสี่ปีข้างหน้าก็ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เอส ซี จี อย่างเงี้ยยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยังเล่นได้สบาย ครับ
แต่ถ้าเป็น แปดปีล่ะ สามสิบเอ็ด สามสิบสองยังจะไหวอยู่ไหม
แต่พี่ว่าวันนี้เนี่ยมันต้องใช้ เด็กเยาวชนรอแล้ว
ฉะนั้นเด็กเยาวชนรอนะครับก็ต้องใช้เด็กปี สี่เจ็ด สี่
แล้วก็สร้างมันเพื่อผลิตขึ้นมามันต้องคุยกันมันต้องคุยกันนะครับมันต้องคุยกัน
เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยพี่คิดว่า
โค้ชไทยเนี่ยตอนนี้เรามี pro license ไม่กี่คนนะมีคน เดียวคือเฮียงวนนะ ครับ
ฉะนั้นพี่ก็ต้องไปศึกษา อบรมบ่มความรู้ ครับ
บางคนก็ถามว่าพี่โก้อบรมโปรไลเซนส์เพื่อที่จะไปคุมทีมได้ทั่วโลกนะ
จะไปไหนมั่ง จะไปเวียดนามไหมจะไปอินโดไหมจะไปโน่นนี่ นั่นไหมบอกว่าไปไหมครับพี่
พี่ก็บอกว่าวันนี้เนี่ยพี่อบรม Pro License มาเพื่ออะไร เพื่อที่จะมาพัฒนาเยาวชน
เพราะอะไรเพราะว่าเฮียง้วนมี pro license อยู่คนเดียวแต่เฮียง้วนเป็น commentator อยู่ตอนนี้นะ
ก็ยังไม่ได้ลงไปทำเยาวชนแต่ ถ้าเรามีโปรเซนหลายๆคนทั่วทั่วประเทศ มาช่วยกันพัฒนา ครับ
ครับ ถามว่ามันเป็นไปได้หมด แต่วันนี้เนี่ยนะพอพี่โก้ลาออกปุ๊บเนี่ยพี่ก็ต้องเปิดทางให้คนเดิน
พี่ยังต้องสนับสนุนคนอื่นว่าเฮ้ยต้องรีบมาสมัครนะ นะเดินเข้าไปหาท่านนายกเลยต้องรีบมาสมัครนะ
เพราะว่าท่านนายกเนี่ยตอนนี้ นะครับไม่ได้ดูโปรไฟล์อะไรเยอะแยะ นะเพราะอะไรเพราะสามเกมนี้ไม่เอาแล้ว
แต่วันนี้แฟนบอล ไม่ใช่ไม่เอานะ อ่าวันนี้แฟนบอลยังรอดูนะ ถูกไหม ยังคาดหวังอยู่นะครับ ก็ยังคาดหวังกับผลการแข่งขันอยู่
ฉะนั้นวันนี้ไม่มีอะไรเสียนะ คนไหนที่อยากเป็นโค้ชต้องอัพโปรไฟล์ตัวเองต้องรีบไปหาท่าน ครับ
เพราะอะไรเพราะตอนนี้ท่านยังหา โค้ชไม่ได้
ตอนนี้ มี ติดต่อบ้างไหมตอนนี้ ถามว่า มีไหม มีมีมีฮะมีเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยยังยังไม่
ตัดสินใจ นะครับอย่างที่บอกว่ามันยังเร็วไปเพราะว่าพี่ยังไม่ได้เตรียมรับมือกับการลาออกของตัวเองเลย ครับครับ ครับ
คิดดูนะยังไม่รู้ตัวเองว่าจะลาออก ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะตกงานเลย

เพราะว่าพี่โก้เนี่ยเป็นไอดอลให้ลูกชายของเขา

คือแน่นอนแหละพี่โก้เข้ามาตรงนี้เนี่ยเหมือนเป็นไอดอลให้กับให้กับแฟนกีฬา หลายๆคนที่ ขึ้นมาครับครับ
ความรู้สึกตรงนี้มันเป็นยังไงบ้าง ครับ พี่เอาฟุตบอลหาเลี้ยง ชีพ
พ่อแม่พี่เป็นครู อยากให้เป็นข้าราชการแต่พี่ไปไม่ถึงตรงนั้น ครับ
พี่ละอ่าเขาเรียกว่าหนีมาเล่นฟุตบอล แล้วพิสูจน์ให้เห็นว่าฟุตบอลเลี้ยงชีพได้ ครับ
จริงไหมวันนี้ได้พิสูจน์แล้ว ฉะนั้นชีวิตพี่หายใจก็เป็นลูกบอล ครับ
หายใจเข้าออกก็เป็นลูกฟุตบอล ฉะนั้นสิ่งที่พี่สร้างไว้ก็คือพี่สร้างฮีโร่ ครับ
เห็นทุกคนในทีมชาติมีน้ำใจนักกีฬาไหม สิ่งเหล่านี้เด็กเขาจะเดินตาม
ครับ เพราะเขาไม่ทันวีโก้เล่น ใช่ไหมฮะ แต่สิ่งที่เราปลูกฝังให้เด็กทั้งหมดก็คือในเรื่องของวินัย ครับ
แล้วก็คุณธรรมจริยธรรมในนักกีฬาจะต้องรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยไม่หยาบ ไม่เกเร ครับ
คือ ให้เกียรติคู่ต่อสู้ สิ่งเหล่านี้ ที่คน ต้องการเห็น
ทีมชาติไทยอาจจะไม่ได้ไปบอลโลก แต่วันนี้ ทีมชาติไทยได้สร้าง แรงจูงใจให้กับเด็กทั่วทั่วประเทศ ครับ
วันนี้ไม่ใช่แค่นักบอล ไม่ใช่แค่เด็กผู้ชายอยากมาเล่นบอลนะ
วันนี้เรามีแฟนบอลวัยรุ่น สาวๆ เด็กๆ มากรีดการ์ดชปุย มากรีดการ์ด นฤบดินทร์
เราได้แฟนคลับเด็กๆเข้าสนามเยอะมาก
ถูกไหมฮะ สิ่งเหล่านี้คือชัยชนะ ที่เราจะได้ ครับ
มันไม่ใช่แค่ผลของชัยชนะอย่างเดียวนะครับ
มีคำถามว่าพี่โก้ใจร้อนไปหรือเปล่าทำไมถึงรีบลาออกครับ
ไม่ได้ใจร้อนนะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยเราเราพยายาม
กลั่นกรอง นะครับตั้งแต่ได้แชมป์ซูซูกิคัพมา
แล้วก็พยายามกลั่นกรองดู หลายๆอย่างนะครับครับ
ว่า มันจะไปต่อยังไงอย่างที่บอกนะครับว่า
คือถามว่าถ้าจะไปต่อได้ไหมไปได้แต่เขาให้ไปหรือเปล่า

เพราะวันนี้เนี่ยกระแสเนี่ยพี่ก็ไม่รู้ว่าสมาคมคิดยังไง
อึดอัดใจหรือเปล่าไม่บอกพี่ตรงๆหรือ รออะไรอยู่หรือเปล่า
พี่ก็เลยคิดว่าทางที่ดีทางออกที่ดีนะ
เพื่อจะทำให้ คนคนที่ที่คาดหวังเยอะๆจะได้สบายใจ ครับ
พี่คิดอย่างนั้นจริงนะว่า ถ้าถ้าลองให้คนอื่นลองมาทำดูจะเป็นยังไง

คำถามถึง สอง เกมที่ผ่านมาไปรวบเลยละกันนะครับ
คำถามแรกถามถึงเกมซาอุบอกว่าทำไมเกมที่ซาอุเล่นที่ซาอุถึงแพ้แบบสูสี
แต่ทำไมกลับมาเล่นในบ้านถึงแพ้ สามศูนย์
ส่วนคำถามหนึ่งก็คือเกมไปเจอญี่ปุ่นเนี่ย
พี่โก้ทำไมถึงตัดสินใจที่จะ เล่นเกมรุกแรกกับเขาเลย
ทั้งที่แบบปกติแล้วทีมจากอาเซียนทีมจากเอเชียที่สู้เขาไม่ได้เนี่ยไปเจอส่วนมากจะตั้งรับ อืม
ซาอุเนี่ยพี่บอกเลยว่าแท็กติกในบ้านกับนอกบ้านต่างกัน ครับ
เราไปเล่นบ้านเขาเราเล่นรับเหนียวแน่น
เพราะอะไรเพราะเราต้องการได้หนึ่งแต้มเป็นอย่างน้อย
แต่พอมาเล่นบ้านเราเราไม่มีอะไรจะเสีย
เราก็จัดระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง ไว้สู้ เพราะอะไร
เพราะว่าเกมในกับออสเตรเลียเราเล่นได้ดีนะ
พอเราเล่นได้ดีปุ๊บเราก็ส่งระบบนี้ไว้
แต่วันนั้นซาอุเขาก็วางแผนไว้ดีไม่ว่าจะเป็น สี่ สี่ สอง
ที่เขาเล่นเขากด ไม่ให้ฟูลแบ็กของเราขึ้น
ประกอบกับวันนั้นเป็นวันที่แฟนบอลเยอะ เด็กก็อยากจะชนะ ครับ ครับ
เล่นก็ผิดพลาดนะเสียประตูง่าย ต่อบอลไม่ขึ้น
มันมีหลาย หลายปัจจัย มันไม่ได้อยู่ดีมันจะพลิกกันทุกวี่ทุกวันใช่ไหม ครับ
แต่วันนั้นเนี่ยต้องยอมรับว่าเสียประตูแรกไปปุ๊บเด็กก็อยากจะได้คืน
พออยากได้คืนปุ๊บอะก็มายิงเข้าประตูตัวเองมันก็สุดวิสัย
พอสองศูนย์แล้วปุ๊บมันก็ไม่มีอะไรเสียเด็กก็พยายามที่จะไปต่อ มันก็เลย ครับ
ถ้าจังหวะฟุตบอลเราออกนำก่อนเนี่ย จะสนุก จะมันนะครับ อันนี้คือของซาอุนะ ครับ ครับครับ
เราก็รับเหนียวแน่นนะ
ทีนี้เขาก็โจมตีฝั่งพีรพัฒน์ เสียฝั่งซ้ายสองโลก จากการเขาเรียกว่าไม่ปิดการคอร์ส ครับ
แล้วความช่ำชอง ชำนาญเกมเขาคอสมาโป้งหนึ่งโป้งสอง ครับ
ทีนี้เราเราเราเราก็มาประเมินว่า เอ๊ะเขาก็ไม่ได้ต่อบอลมาสวยงามมากนะ ครับ
แค่ใช้การโจมตีเร็วแล้วก็เราผิดพลาดเอง
เราถือว่าผิดพลาดเองสองลูก เสียเร็วเกินไป เสียนาทีที่เจ็ด นะ ครับ ครับ
หกหรือเจ็ดเนี่ยประมาณนี้นะครับแล้วก็ ช่วงช่วงต้นเกม แล้วก็ช่วงต้นเกมนาที
เอ๊ะอะไร ถ้ายื้อไว้ซะหน่อย

ถ้าเรา ตีกลับมาสักหน่อยจากลูกวอลเล่ของมุ้ย

จนสุดท้ายปุ๊บพอครึ่งหลังมาปุ๊บเราก็มาโดนลูก
ผิดพลาดทางด้านฝั่งซ้ายอีกก็คือ

คือคือเราต้องยอมรับว่าญี่ปุ่นเนี่ย

เราต้องยอมรับว่านักเตะของญี่ปุ่นเนี่ยค่าตัวหนึ่งคนเนี่ยซื้อได้ทั้งทีม
ถูกไหมแต่วันนี้แฟนบอลไม่เข้าใจ หรือผู้บริหารเราไม่เข้าใจ
ซึ่งนักบอลเขาเข้าใจเขารู้เขารู้ว่า เขาจะสู้กับญี่ปุ่นยังไง
โดยที่เขาโดนมาแล้วในบ้านตัวเองก็คือเราเดินมาแล้วในบ้าน สองศูนย์
แต่วันนี้เราจะเล่นให้ดีที่สุด นะครับ ทำไงให้ศักยภาพออกมาดีที่สุด
แล้วเราสู้ ไม่มีใครถอดใจเห็นได้ว่าวันนั้นเนี่ย ครับ
เป็นวันที่แมตช์ที่ที่ที่พี่โก้ว่าประเมินแล้วว่าเล่นดีที่สุด ในแมตช์เจอญี่ปุ่น
ในตลอดหลายๆเกม ที่ที่ที่ผ่านมา นะครับคือวันนี้เนี่ยครับ อืมนะครับ
เวลาแพ้เนี่ยมันก็จะมีคำตอบเยอะ นะแต่เวลาชนะเนี่ย ครับ
ทุกอย่างแท็กติกวางสุดยอด very good ดีหมด ถูกไหมแต่เวลาแพ้มาปุ๊บพูดอะไรก็บอกว่าเป็นคำแก้ตัวใช่ไหม ครับ
ครับ ฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราไม่ได้บอกว่า เราแพ้ เพราะว่าสู้ไม่ได้ ครับ
แต่เราแพ้เพราะว่ามันหลายปัจจัย นะครับ อืมนะครับคำถามอีกหนึ่งคำถามจากโลกโซเชียล
อันนี้ถามในฐานะที่พี่โก้อาจจะเคยเป็นนักเตะทีมชาติมาก่อน คิดว่าโค้ชคนต่อไปของทีมชาติไทย
ต้องเป็นคนไทยหรือเป็นต่างชาติในมุมมองของพี่โก้ พี่ว่าได้ทั้งสองอย่างแหละ
วันนี้เนี่ยมีนักเตะมีโค้ชโค้ชทีมชาติไทยคนไหนล่ะ
คนไทยคนไหนล่ะที่ที่กล้าเดินเข้าไป นะแต่พี่แนะนำให้โค้ชคนไทยไปนะ
ครับเพราะอะไรจะได้เป็นรองเป็นรองฝีมือ แต่ถ้าโค้ชต่างชาติ
ก็เป็นแค่ซื้อเวลา นะเพราะอะไรไหนๆก็มันไม่ได้ไปบอลโลกอยู่แล้ว
นะ เอามาถ้าดีก็เซ็นต่อถ้าไม่ดีก็กลับบ้านใครบ้านมัน ครับครับนะครับ
ก็มีเหมือนกันนะครับว่ากีฬามีแพ้มีชนะนะครับญี่ปุ่นไปบอลโลกมาหลายครั้งแล้ว
อ๋อนี่พี่รู้ตั้งนานแล้ว นะครับ พี่โก้ก็ถือว่าทำได้ดีแล้วเขาชมพี่โก้
อ๋อเหรอขอบคุณมากๆครับ คือคือเนี่ยเนี่ยแฟนบอลที่เข้าใจมันก็มีเยอะ บอกว่าก็ทำได้ดีแล้วนะครับครับ
แฟนบอลที่ไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรก็ดูต่อไป ศึกษาศึกษาศึกษา ครับ ครับครับ
ในอนาคตพี่โก้มีโอกาสที่จะกลับมารับงานโค้ชทีมชาติไทยอีกครั้งไหมครับ
อาจจะไม่ใช่ในเร็วๆวันนี้หรอกอาจจะเป็นอนาคต ไม่ปิดโอกาสใช่ไหมครับ อันนี้บอกไม่ได้
คือไม่ว่าตำแหน่งไหนนะพี่ไม่ได้คนหลงตำแหน่ง นะ ครับ
ยังไงพี่ก็ต้องทำฟุตบอลตลอดชีวิตอยู่แล้ว เพราะว่าวันนี้เนี่ยพี่ปรารปราร ครับ
ตัวให้กับวงการฟุตบอลไปแล้ว ยังไงก็ต้องทำฟุตบอลตลอดชีวิตอยู่แล้ว ครับ
ครับนะครับก็ถือว่าคำถามจากโซเชียลเข้ามาเยอะนะครับ
ส่วนมากก็จะให้กำลังใจนะครับ แล้วก็อยากจะให้พี่โก้เนี่ยกลับคืนในวงการ
ยังคงอยู่ในวงการนี้ต่อไป นะครับ ครับ จริงๆพี่ยังไม่ได้ออกจากวงการไปไหนนะ
พี่ยังไม่ได้ออกไปไหนอยากจะให้อยู่ต่อไปยาว ไม่คือวันนี้พี่ยังทำฟุตบอลอยู่
ครับ ครับ วันนี้เนี่ยพี่ยังไม่ได้ออกไปไหนนะ นะฮะ คือพี่คิดว่าพี่ยังมีใจรัก ครับ
อยู่ในฟุตบอลอยู่ แล้วก็เอาตัวพี่ออกจากฟุตบอลไม่ได้อยู่แล้ว ครับ
ฉะนั้นวันนี้เนี่ยพี่ก็เลยคิดว่าวันนี้เราเราเราต้องทำงานเพื่อพัฒนาให้ให้ฟุตบอลไทย
บูมยิ่งขึ้น เพราะว่าพี่ไม่ต้องการเห็นคนดูกลับมาดูแค่สองร้อยคน ครับ
ครับ ครับ เหมือนที่พี่เข้ามาวัน แรกๆแล้ววันนี้พี่ก็อยากเห็นแฟนบอลชาวไทยใส่เสื้อทีมชาติเดินห้าง ครับ
หรืออยากเห็นแฟนฟุตบอลชาวไทย ได้มีรอยยิ้มบ้าง นะครับ ครับ
แต่หลังจากนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเมื่อไหร่ นะครับ สุดท้ายครับพี่โก้ในช่วงนี้นะครับ
ให้พี่โก้มีอะไรอยากที่จะบอกแฟนชาวไทย ที่อยู่ในใจพี่โก้เอง อยากที่จะถ่ายทอดความรู้สึกครับ
ตลอดระยะเวลาตั้งแต่เข้ามารับงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ขอบคุณไทยรัฐทีวีนะครับ
ขอบคุณแฟนบอลชาวไทยที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็มีรอยยิ้มความสุขนะ
มันมีช่วงที่แบบเราหดหู่มันมีช่วงที่เราแบบมีเกิดการทะเลาะ
แว้งกันบ้างแต่ฟุตบอลได้เยียวยาให้พวกเรามีความสุข
ฉะนั้นในช่วง ห้า ปีที่พี่โก้ทำมาเนี่ยจริงๆเป็นความสำเร็จของน้องๆ
ความตั้งใจของน้องทุกคนอยู่แล้วนะครับพี่โก้ก็เป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งแค่นั้นเอง
แต่วันนี้ถึงแม้ว่าจะไม่มี พี่โก้นั่งเป็นเฮดโค้ชณตอนนี้
แต่พี่เชื่อว่าน้องทุกคนที่พี่โก้ถ่ายทอดให้จะเป็นนักกีฬาที่ดี
แล้วก็พร้อมที่จะทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติ ก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องๆเขานั่นแหละ
ครับ นะครับทำหน้าที่ต่อไปส่วนพี่โก้เองก็ ก็คงจะทำหน้าที่ อีกรูปแบบหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวก็บอกอีกทีหนึ่งนะว่าจะทำอะไรยังไงก็คงจะได้เจอกับพวกเราทุกคนทั่วประเทศแล้วแหละ ครับ
ใช่ครับ แต่ว่าหลังจากนี้พี่โก้จะทำอะไรนะครับ เดี๋ยวเราหาคำตอบกันต่อนะครับ
ในช่วงของเรื่องรอบขอบสนามนะครับ ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ
ทีมงานก็จะพูดคุยกับพี่โก้ต่อนะครับเพื่อให้แฟนฟุตบอลนั้นก็ได้ทราบเรื่องราวหลังจากนี้นะครับ
อย่าลืมครับคุยกันตอนนี้แล้วนะครับแต่ไปติดตามกันต่อที่หน้าจอเรื่องรอบขอบสนามไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ
สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ